คุณผู้ชมคะพามาดูเหตุการณ์นี้เป็นข่าวเศร้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
เรืออากาศรีนัทพันธ์จันคิรีอายุห้าสิบปีนะคะ
หรือจ่าป๊อปนะคะหลายคนเรียกว่าครูป๊อป
ไปเล่นกีฬาที่บอกว่าเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีม
เบสจำที่บริเวณเขาโด่
ที่บ้านหนองขามอำเภอเมืองลบบุรี
เบสจำเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีม
จะขึ้นไปบนหน้าผาสูงหรือเขาสูงนะคะ
แล้วกระโดดลงมากระตุกเชือกที่เป็นร่มชูชีพให้ร่มกลาง
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือ
ตอนที่พยายามจะกระตุกเชือกให้ร่มกลางเนี่ยนะคะ
ลมแรง ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ

คือเหตุการณ์อื่นที่เขาเล่นกีฬานี้กันนะคะ
ใช่ค่ะคือพอกางร่มมันกางแล้วแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจาป๊อปก็คือลมแรง
แล้วพัดแล้วร่มเนี่ยไปติดกับต้นไม้
ติดต้นไม้ แล้วร่วงตกลงไป
แล้วเป็นหน้าผาสูงโอ้โหเสียชีวิตค่ะ
ครับคือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่พยายามจะนำร่างขึ้นมาเนี่ย
ยากมากเพราะเป็นหน้าผาสูงคือลึกมาก
นำร่างขึ้นมาแบบทุลักทุเลจริง
เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นกับจ่าป๊อปเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานประมาณสักทุ่มห้าสิบได้ค่ะ
ทางตำรวจสพโคกตูมก็ต้องขอกำลังจากอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตไฟส่องสว่างเข้าทำการค้นหานะคะ
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเป็นป่าในหุบเขา
มีความลาดชันด้วยค่ะ นี่นะคะก็พยายามจะช่วยกันเจ้าหน้าที่
สุดท้ายพบค่ะ พบร่าง ของพันจ่าอากาศเอกณัฐพัฒน์
นอนเสียชีวิตอยู่ที่โคนต้นไม้ ตัวเนี่ยนะคะยังมีร่มติดอยู่นะคะ
แต่ร่มเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย ก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
ใส่เปรย์หามออกมาจากป่าแบบทุลักทุเล มืดด้วยค่ะ ป่ารกทึบด้วยค่ะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าถึงจะนำร่างออกมาได้ สภาพศพก็คือใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีส้ม
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินใส่หมวกนะคะสายร่มเบสจำ
กระโดดร่มยังพันร่างอยู่ มีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง
และข้อเท้าซ้ายหักนะคะครูปอ๊อปเนี่ยเคยถ่ายรายการทีวี
ประเภทการแสดงความสามารถเฉพาะตัวค่ะ จากการเล่นกีฬาเบสจัมป์
ที่เป็นกีฬาแบบเอ็กซ์ตรีมสำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะคะ
ส่วนจุดที่เกิดเหตุที่เขาโดหรือเขาจีนแลบ้านหนองขาม
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลบบุรีเนี่ยค่ะนิยมมาก
คนที่เล่นกีฬาประเภทนี้ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ
จะชอบมาเล่นกันตรงนี้นะคะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะเลยทีเดียว
เนี่ยค่ะ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับเพื่อนของครูปอ๊อปค่ะนายยุทธภูมิเดือดินอายุสี่สิบแปดปี
นายยุทธภูมิกระโดดด้วยกันกับครูปอ๊อปในวันเกิดเหตุเลยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เขาก็มารับศพเพื่อน
เพื่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดลาสนุ่นในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ยุทธภูมิบอกว่าวันเกิดเหตุตอนเช้า
ครูปอ๊อปได้มาไลฟ์กระโดดเขาจีนแลไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสวยงามมาก
อันนี้คือคลิปที่ครูปอ๊อปไลฟ์นะคะ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนะคะ
ผ่านไปด้วยดีสวยงามนี่ค่ะ
คนเรียกร้องอยากให้โดดไวๆ เมื่อกี้วัดความสูงตรงนี้ได้ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเมตร โดรนมารออยู่แล้ว มีลิงอยู่ตัวหนึ่ง
นะคะคุณผู้ชม ยังเป็นภาพแห่งความสุขในการได้เล่นกีฬาที่ตัวเองรักอะค่ะ
แล้วตอนเช้าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสวยงามทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร
แต่พอตกเย็นครูปอ๊อปก็ชวนเพื่อนนะคะ
ก็คือนายยุทธภูมิคนนี้แล้วก็เพื่อนอีกคนไปกระโดดด้วยกัน
ก่อนกระโดดทีมได้เช็คแล้วนะคะเช็คเรื่องของแรงลม
ว่าอยู่ในระดับที่สามารถกระโดดเบสจัมป์ได้ก่อน จะเริ่ม กระโดดลมสงบ
เพื่อนคนแรกกระโดดลงไปร่มกลางปกติค่ะลงถึงพื้นสวยงามมาก
ครูปอ๊อปเนี่ยเป็นคนที่สองนะคะ ครูป๊อปตามมาเป็นคนที่สอง ครับ
ร่มกลางปกติเหมือนกันแต่สักพักคุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
คือลมมันแรงแล้วมันตีหวนขึ้นมาค่ะลมกระโชกแรงมาก
ร่มร่อนเสียทิศทางคุมไม่ได้เลยไปค้างแบบนี้เกี่ยวกับกิ่งไม้
คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนก็ตกใจพยายามจะรวบรวมสติแล้วกระโดดตามลงไปนะคะ
ที่เหลืออีกคนที่ยังไม่กระโดดพยายามจะกระโดดตามไปช่วย
แต่ครูปอ๊อปเนี่ยค้างกิ่งไม้แค่สิบนาทีแล้วกิ่งไม้คงรับน้ำหนักไม่ไหว
กิ่งไม้หัก ร่างครูป๊อปก็เลยดิ่งลงไปกระแทกพื้นค่ะ
คือเห็นล่มค้างอยู่เนี่ยก็คิดว่าก็ยังก็น่าจะปลอดภัย
เพราะว่าร่มมันค้างอยู่ยังไม่ได้ตกไปกระแทกพื้น
ก็เลยพยายามจะลงไปถึงถึงพื้นให้เร็วที่สุดแล้วก็เรียกหน่วยกู้ภัย มาช่วยเข้าพื้นที่เร็วที่สุดครับ
ลงมาถึงพื้นก็บอกเขา ก็พยายามจะสื่อสารกับนักโดดนะครับว่าให้เปิดโทรศัพท์
แล้วให้อย่าเคลื่อนไหวให้อยู่นิ่งเดี๋ยวชุดกู้ภัยจะขึ้นไปช่วย
อันนี้เป็นหลักการสากลที่นักโดดเบสจำทั่วโลกเขาปฏิบัติกันเป็นกิ่งไม้ที่เปาะ
โชคโชคโชคไม่ดีครับ แต่ว่าจุดที่ที่เรากระโดดน่ะเป็นจุดที่เรา
เคยกระโดดกันอยู่แล้วใช่ไหมโดดมาเป็นปีนึงแล้วครับ
อุบัติเหตุลักษณะนี้ก็มันก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับกีฬากีฬาประเภทนี้นะครับ
ต่างประเทศก็มีกรณีแบบนี้เขาเรียกว่าคลิปสไตล์
คุณสุชาดาทีมข่าวของเรานะคะก็ไปที่จุดกระโดดเบสจำที่เกิดเหตุนะคะ
นิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครูปอ๊อปกลับบ้านนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้าจริงค่ะคุณผู้ชมเพื่อนของครูปอ๊อปเนี่ยร้องไห้
แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อครูปอ๊อปให้กลับบ้านไปสู่สุขติ
แล้วก็บอกว่าพี่ป๊อปได้จากไปพร้อมกับสิ่งที่เขารักก็คือการโดดร่ม
เขาต้องมีความสุข ทุกคนในชมรมช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้ค่ะ
อยากให้แกกลับบ้าน ไม่อยากให้แกอยู่ตรงนี้
แต่ตรงนี้ก็เป็นที่แกมีความสุขนะที่นี่นะ
เวลาแกมาโดดทุกครั้งแกก็จะมีความสุข มีความผูกพันกับตรงนี้
แกชอบบรรยากาศที่นี่ด้วยมันสวยเนอะที่นี่แล้วก็บรรยากาศดี
เนื่องจากห่างจากการโดดครั้งล่าสุดเกือบเกือบหกเดือนเต็ม
และที่สำคัญเป็นอุปกรณ์ใหม่ใช้โดดครั้งแรกเกือบทุกชิ้น
เที่ยวแรกได้อย่างปลอดภัยกำลังใจก็มา
เย็นวันนี้จะขึ้นโดดกันครบสามคนจะลองทำอะไรที่พิเศษขึ้นมาอีก
และจะไลฟ์บนเขาให้นานอีกหน่อยขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันครับ
นี่นะคะคือเฟซบุ๊กของครูปอ๊อป
ครูปอ๊อปกระโดดลงมาเป็นคนที่สองอะค่ะ
ถ้าย้อนไปเมื่อ สิบแปด มิถุนายน ครูป๊อปได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
วินาทีก่อนจะกระโดดที่เขาโดดนี่แหละที่เป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ในไลฟ์เนี่ยครูป๊อปบอกว่าตรงที่ยืนอยู่สูงหนึ่งร้อยสามสิบเมตร
นี่คือไลฟ์สุดท้ายก่อนที่ครูปอ๊อปจะเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้อยู่บนเขาโด
ลูกศิษย์พอยต์นะจุดเดิมที่เราโดดกัน

เมื่อกี้วัดความสูงตรงนี้ได้ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเมตร

เดี๋ยวก็อีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวจะโดดลงไปข้างล่าง
คุณผู้ชมคะทางนายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลาพร้อมคณะของทางเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลท่าศาลา
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ผาจุดที่กระโดดลงมาที่ครูปอ๊อปกระโดดลงมากับเพื่อนเนี่ยค่ะ
ความสูงจากพื้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร
จุดที่ร่มของครูปอปไปเกี่ยวกิ่งไม้ค้างอยู่ที่ความสูงห้าสิบเมตรก่อนถึงพื้น
สภาพศพของครูปอ๊อปช่วงบนแทบไม่ได้รับแรงกระแทก
แต่ว่าช่วงล่างถูกแรงกระแทกจนขาผิดรูป
ยันกิ่งไม้ยันต้นไม้เพื่อไม่ให้ตัวเองตกลงพื้นอย่างแรง

ก็ตกกระแทกพื้นอย่างแรงนะคะ
ช่วงที่ทีมช่วยเหลือเขาไปถึงก็คือครูปอ๊อปเสียชีวิตแล้ว

ได้โพสต์อะไรถึงครูปอ๊อปค่ะ

เรืออากาศตรีนัทพันธ์จันคิรีหรือพี่ป๊อป
มีฝีมือการกระโดดร่มที่ยอดเยี่ยม
ครั้งหนึ่งเคยติดตามไปถ่ายทำและสัมภาษณ์พี่ป๊อป
ตอนกระโดดร่มร่วมกับกองทัพสหรัฐ

และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
พี่ป๊อปได้มากระโดดร่ม
สร้างสีสันและแรงบันดาลใจ
ในงานวันเด็กแห่งชาติเสมอ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
และขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพี่ป๊อป

ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็มีเพื่อนทหารและญาติไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
แต่ได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนเอาไว้
ญาติไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรในตอนนี้
ยังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เราก็เคารพญาติญาติทุกท่านนะคะก็สามารถถ่ายทำได้เพียง